ภาพยนตร์รักอบอุ่นที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากเลยนะคะ
ล่าสุดนะคะนักแสดงสาวร่างเล็กในเรื่องนี้สองสาวเลย
เดินทางมาที่สถานีไทยรัฐทีวีของเราค่ะมาโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ
ได้เลิกเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
สองนักแสดงสาวเต้ยเจรินพรและก้าวสุภาษารานะคะ
ขอเป็นตัวแทนเพื่อนนักแสดงและผู้กำกับ
เชิญชวนแฟนให้ไปร่วมสัมผัสกับความรักอันแสนโรแมนติก
นอกจากนั้นค่ะยังได้ฟังเสียงเพราะของก้าวด้วย

แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสเธอในครั้งนี้ค่ะ
หนูคิดว่ามันเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ถ่ายทอดชีวิตเรา
ก็จะได้เหมือน ซึมซับไปกับบรรยากาศทั้งสามเมือง
คือทุกคนเนี่ยตั้งใจเล่นเรื่องนี้มากๆ ฝากเพลงประกอบด้วยค่ะ
มีเพลงหนึ่งชื่อฝืนค่ะนักร้องคนหนึ่งยืนข้างเต้ยร้องเพลงเพราะมากค่ะ
มันก็เลยมีความแบบอาจจะเปลี่ยนแนวไปบ้าง
ก็ดูประสบการณ์รักแบบสามพื้นที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลอนดอนนิวยอร์กแล้วก็โซล
แต่ละที่เนี่ยความรักสุขสมหวังแตกต่างกันไปน่าติดตามอีกเรื่องหนึ่งเลย
บอกว่าคนที่ไปดูเนี่ยไปได้ทุกสถานะเลยนะจะมีความรักหรือว่าจะโสดอยู่
ก็สามารถไปดูหนังเรื่องนี้กันได้นะคะ